กลุ่มคนบันเทิงก็ได้ร่วมกันจัดทำกิจกรรม
หรือว่าลูกตื่นเมื่อพ่อหลับนะคะ
เป็นการถวายสัตว์ปฏิญาณแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ในการทำความดีตอบแทนสังคม
รวมถึงเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีด้วยค่ะ

คนในวงการบันเทิงร่วมใจกันสร้างสรรค์

ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทย

เป็นการร่วมถวายสัตว์ปฏิญาณต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ในการทำความดีตอบแทนประเทศชาติ

ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสองปีที่ผ่านมา
นี้ผู้ริเริ่มก็คือครูเงาะรสสุคน

ที่ครูเงาะได้อัดคลิปวิดีโอเชิญชวน
รวมถึงส่งต่อไปยังคนทั้งในและนอกวงการอีกสามคน
หนึ่งในสามคนนั้นก็คือนางเอกสาวอย่างใหม่ดาวิกานั่นเองนะคะ

ลูก นางสาวรสคนกองเกตุ ตื่นแล้ว
ลูกขอให้คำสัตย์ปฏิญญาว่า

ลูกจะใช้ชีวิตเพื่อสอนให้นักเรียนเป็นคนดีมีศีลธรรม
ลูกจะให้การสนับสนุนพระศาสนาดูแลพระศาสนาแทนพ่อ
ลูกจะเป็นคนที่ใช้จ่ายอย่างประหยัด
ลูกจะเป็นคนที่ไม่ผัดผ่อนต่อการลงมือทำความดี
อย่างในวันนี้ลูกตั้งใจจะทำโครงการนี้
ลูกก็ลงมือทำเลยอย่างที่พ่อทำให้ลูกดูค่ะ
ขอส่งคำท้านี้ต่อไปนะคะ เชิญชวนให้กับ หนึ่ง ใหม่ดาวิกา สอง เต๋อฉันทวิชช์นะคะ และ สาม น้องขวัญ
จิรัตน์ค่ะ นี่แหละค่ะหนึ่งในสามที่ครูเงาะได้ส่งคำเชิญชวนต่อนะคะ
นั่นก็คือสาวใหม่ดาวิกานั่นเองค่ะ
โดยได้กล่าวถวายคำสัตย์ที่จะทำความดีต่อสังคม
บอกว่าในฐานะนักแสดงจะขอสร้างความสุข
และมอบข้อคิดดีให้ประชาชน
พร้อมกับสาวใหม่ก็ยังส่งต่อไปด้วยนะคะ
เชิญชวนไปยังอีกสามคนค่ะ
นั่นก็คือใบเฟิร์นพิมชนก แต้วณฐพร รวมถึงผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
ในวันที่พ่อหลับ ลูกนางสาวดาวิกาโฮเน่ ตื่น
วันนี้ลูกจะให้คำสัตย์ปฏิญาณว่า

ลูกจะส่งมอบรอยยิ้ม สร้างความสุข และมอบข้อคิดดีๆ ให้กับประชาชน
ลูกจะใช้ชีวิตอย่างพอเพียงดังคำที่พ่อสอน
ลูกได้โอกาสดีๆ และรอยยิ้มความสุขมาจากประชาชนมากมาย
ลูกจะส่งมอบและแบ่งปันให้มากขึ้นค่ะ